ทีนี้มีเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นค่ะคุณตาวัยแปดสิบหกค่ะ
คุณตาเนี่ยก็จะตื่นเช้าไปตลาดทุกเช้าแถวนนทบุรีนะคะ
ก็เดินข้ามถนนไปไปตลาดก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร
แต่ปรากฏว่าช่วงเช้าเมื่อวานคุณตากำลังกลับจากตลาด
ข้ามถนนจะถึงบ้านอยู่แล้วจูงจักรยานมา
รถพุ่งมาบอกว่ามองไม่เห็นพุ่งชนคุณตาวัยแปดสิบหกคนนี้ค่ะ
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะดูรถสิ
แล้วทางครอบครัวบอกว่าโอ้โหอีกนิดเดียวจะถึงบ้านอยู่แล้ว
ข้ามถนนตรงนี้เป็นประจำไม่เคยมีปัญหา
แต่เนี่ยเมื่อวานมาเกิดเหตุสลดนะคะ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ร่วมกับตันยูได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถเก๋ง
ไปชนรถจักรยานมีผู้เสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี
ใกล้แยกประชาราชตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
ก็พบร่างของนายสุพศเอกพิพัฒน์อายุแปดสิบหกชาวจังหวัดนนทบุรี
สภาพก็คือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตนะคะศีรษะแตก ขาซ้ายขาดอยู่บนพื้นถนนค่ะ
แล้วก็รถจักรยานก็ล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นนะคะผลไม้ที่อยู่ในตะกร้าในรถจักรยานอะ
ก็กระจายเกลื่อนถนนเลยค่ะคุณผู้ชมรถคันที่เฉียวชนเป็นรถเก๋ง
หน้ารถพังเสียหายถึงขั้นที่กระจกหน้าแตกอะค่ะก็คือชนแรงอะนะก็จอดอยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
คนขับรถเก๋งก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาก็รอให้การอยู่ชื่อว่านายปราชญาน้อยสวยอายุสาม
เขาบอกว่าขับรถแล้วเร่งเครื่องมาเพราะว่าจะต้องแซงรถที่อยู่ข้างหน้า
จังหวะนั้นคุณตากำลังจูงรถจักรยานข้ามถนนแล้วจังหวะมันกระชันชิดมาก
อ้างว่าไม่ทันเห็นเนี่ยค่ะเขาบอกว่ากำลังจะแซงรถคันหน้าแบบนี้นี่แล้วเจอคุณตาตรงนี้
เลยพุ่งชนเต็มเต็มเลย เหมือนเหมือนพ้นคันหน้ามาปุ๊บเจอเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ทีนี้ค่ะทางญาติของคุณตาก็บอกว่าพอรู้ข่าวก็รีบไปที่เกิดเหตุ
แล้วก็เนี่ยร้องไห้กันจนเป็นลมล้มพับกันไปเลยนะคะ
ญาติก็บอกว่าทุกเช้าคุณตาก็จะไปซื้อของที่ตลาดนะคะไปทุกเช้าเลย
ตอนเกิดเหตุก็กำลังกลับจากตลาดเพื่อจะกลับบ้านแล้วก็อีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้ว
จุดเกิดเหตุห่างจากบ้านแค่นิดเดียวนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติก็ได้นำร่างของคุณตาไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดธินกรนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ญาติก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชน
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ได้บันทึกภาพในที่เกิดเหตุ
สอบปากคำคนขับรถเก๋งแล้วก็มีการคุยกับพยาน
อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเห็นเหตุการณ์ช่วงเช้าเมื่อวาน
อย่างที่คนขับรถเก่งอ้างว่าคุณตาจูงรถจักรยานข้ามถนน
รถเก๋งกำลังจะแซงแล้วก็ขับมาเร็ว
ไม่เห็นเบรกไม่ทันหยุดไม่ทันจริงเลยพุ่งชนเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสอบพยานเพิ่มเติมก่อน
อาจจะต้องหาหลักฐานเพิ่มนะคะว่ามันเป็นการประมาทหรือเปล่า
ก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตค่ะ